หน่อยบอกเป็นนางเอกที่ ได้ ได้ก็คือเดี๋ยว

คิดว่า ข่าว

โกรธโลภหึง

มีอารมณ์ด้วยซ้ำ

รับผิดชอบต่อสังคม

ตรง ทำด้วยใจ

ว่าพอแล้ว

แล้วปูเหนื่อยและเหตุ

ใจคนหนึ่งมาก

เขาแก้ไม่ได้

เคมีเงินใช้

เข้าใจแต่

รอดณตอนนี้

เข้าไปแล้ว ปูไม่

ที่การแต่งงานของปูมันจะเปลี่ยนความรับผิดชอบในชีวิตปู
อันนี้คือเรื่องจริงการแต่งงานยูมีความรับผิดชอบของการเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นแม่ของลูก
พอใกล้วันแต่งงานขึ้นมาเรื่อยซึ่งจริงเราวางวันไว้แล้วเป็นปีหน้าเป็นเดือนหก
มองว่าชีวิตปูยังไม่พร้อมที่จะสละในสิ่งที่ปูสร้างไว้ในเมืองไทย
พอสุดท้ายเวลาเราคบชาวต่างชาติคนใดคนหนึ่งต้องสละชีวิตตัวเอง
ไม่เราย้ายไปอยู่กับเขาเขาต้องย้ายมาอยู่กับเรา
และคนไหนจะยอมเสียสละชีวิตตัวเองมากกว่า
แล้วคนไหนควรจะเสียสละชีวิตตัวเองในวัยสามสิบ
แล้วเราจะเสียใจที่หลังไหมถ้าเราเสียใจที่หลัง
เราจะเป็นภาระพ่อแม่เราทั้งที่เราสร้างมาขนาดนี้
ลูกที่คลอดมาจะทำยังไงต่อปูคิดคำถามพวกนี้หมดเลย
และสุดท้ายปูคิดว่าเด็กที่ทุนการศึกษาห้าคนชีวิต
พ่อแม่ตายายตาเสียแล้วยาย คุณป้าน้าอาที่อยู่อ่างทอง
พี่ความรับผิดชอบปูเยอะมาก น้องปูยังไม่เรียนจบเมืองนอกเลย
แต่งไม่ได้ไม่ใช่เพราะปูไม่รักปูรักเขาสุดหัวใจเขาเป็นผู้ชายที่ดีมาก
เขาเป็นแฟนที่ซื่อสัตว์กับปูไม่เคยมีผู้หญิงคนอื่น
ไม่เคยเอาเปรียบปู เห็นคุณค่าปูพอที่จะแต่งงานกับปู
แต่ปูเลือกอาชีพปูปูเลือกสิ่งที่ปูเลือกแล้ว
เพราะผู้หญิงเวลาเราเลือกแล้วเราถอยหลังไม่ได้
เราแต่งงานแล้วและสมมุติเราเราไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝัน
เรากลับมาเป็นคนเดิมมันเหนื่อยมาก
เห็นจากแม่ปูมาแล้วเห็นจากคนรอบข้างปู
ปูรู้สึกว่าปูยอมเจ็บวันนี้เผื่อที่เขาจะได้ได้ในสิ่งที่เขาคู่ควร
เพราะปูเลือกแล้วปูสร้างมาถึงขนาดนี้อาชีพปู
ไม่เคยซื้อแหวนเองค่ะ ขอโทษนะคะ

แล้วบอกว่าขอแบบอยากมีภาพแต่งงานขอแบบหรูหลา
เห็นว่าเออเธอเป็นดาราไทยเธอก็ต้องมีรูปประชาสัมพันธ์ในไอจีว่า

ถ้าเมคปูไม่จัดแบบหรูหลาในโรงแรม

ใส่ชุดลาตีแต่งหน้ามีพี่ป้อมแต่งหน้า
คือแบบ ปูไม่มาแต่งไม่
ต้องใส่กางเกงยีน นี่เหรอคือภาพเมค ปูไปรเมคคือเวนิสอิตาลี
อันนี้ปูแบบโอเคแต่ปูก็ฮาออกตรงนี้

แต่อันที่สองที่ปูรู้สึกว่าไม่ใช่ก็คือ

อันนี้เลยไปนิดนึง
และอันที่บอกว่าเขาเอาเปรียบปู

และเรื่องเปย์ขอพูดประโยคนึง
ผู้ชายไม่ใช่ธนาคารพี่เขามีพ่อมีแม่
ถ้าปูมีอาชีพขนาดนี้แล้วปูไม่เคยคิดจะเลี้ยงแฟนปูสักมื้อ
ไม่เคยซื้อของขวัญให้เขาคบกันมาสี่ปี

นึกออกป่ะอันนี้พูดจริงแบบปูอ่านแล้วปูก็แบบโอ้
แล้วช่วงนั้นคืออะไรป้าตอนไปช้อปปิ้งคิดในใจ
บัตรอย่าห้ามผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านตาย
เพราะคนแบบหันมามองปูเยอะมากช่วงที่ข่าวออก
ไปเดินห้างคนก็แบบเหมือนมองอะมองว่ามีแหวนไหมมองสีหน้าปู
แล้วแบบสี่วันก่อนปีใหม่ ช่วงปีใหม่ปูนั่งรู้สึกผิดมาก
เพราะเราห่างกันมาได้สี่ห้าเดือนแต่โดยคุยกันทุกวัน
เพราะคนเรารักกันมันไม่ได้เลิกกันง่ายหรอก
แต่เราก็มีความรับผิดชอบต่อเขาเพราะการเตรียมงานแต่งงานมันมีค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวจะเตรียมส่งบัตรเชิญออกทุกอย่างปูตัดสินใจว่าปูลดสถานะก่อน
ที่จะเป็นเรื่องลำบากกับพ่อแม่เขา
แล้วจริงถ้าปูต้องการจะสร้างซีนสร้างภาพปูแต่งเมืองไทย
จริงแพลนของเราไม่ได้แต่งเมืองไทยจะไม่มีงานที่เมืองไทยด้วยซ้ำ
เขายื้อเราขนาดไหนปูในวันที่เราถอดแหวนคืนเขา
เขาไม่ได้ยื้อพี่เพราะเขาเป็นผู้ชายที่มีศักดิ์ศรี
แต่เขารู้ว่าสิ่งเขามาเมืองไทยเขาเห็นแรงกดดันชีวิตปู
เขาเห็นการทำงานของปู เขาเห็นว่าปูทำงานมาตั้งแต่อายุสิบสามอะ
เขาได้ไปอ่างทองไปหาพี่ป้าน้าอาปูตามรูปที่พี่เห็น
ปูว่าเขารู้แหละว่าทำไมปูปล่อยตรงนี้ไม่ได้
แล้วเขารู้ว่าเขาเห็นข่าวโซเชียลเขาเห็นระดับคอมเมนต์
เขาเห็นเวลาคนหนึ่งเจอข่าวลบมันมีผลกระทบต่อจิตใจและอาชีพ

ทุกอย่างที่เขาเห็นประโยคเดียวที่เขาพูดตอนท้ายกับปูรอบล่าสุดคือ
ยังไงก็ตามปูอย่าแพ้และอย่าล้ม

เธอทำหน้าที่ของเธอต่อไปถ้าเธออยากช่วยคนอยากทำงานสังคม
คนไม่เห็นด้วยคนว่าเธอไม่เป็นไรเธอจะไปแคร์ทำไม

การตัดสินใจแบบนี้มันคือทางออกที่ดีที่สุดแล้วเหรอครับครู
พี่ถ้าเรารู้ว่าเรารับผิดชอบ
หน้าที่ของภรรยาแล้วแม่ของคนยังไม่ได้
เราทำงานสังคมเราเห็นปัญหาสังคม
เราต้องเรียนรู้กับสิ่งที่เราทำสิพี่

แค่พักงานแต่งแต่ไม่ต้องเลิกกัน

มันเหมือนปูไปกั๊กผู้ชายคนนี้

แล้วถ้าเขาเป็นของเราปูเชื่ออีกห้าปีเขาอาจจะมาขอปูทีก็ได้
เตรียมแล้วค่ะก็คือล็อกสถานที่ทุกอย่างเสร็จสับแล้วค่ะ
ยกเลิกด้วยเหตุผลว่าจริงแล้วเนี่ยเหมือนที่บอกเลย
เลยบอกว่าข่าวไม่ตรงสักอย่างเลย แต่แต่อุ๊ยเจ็บ
คำถามนี้ตอบยากเพราะว่า
พี่ต้องต้องฟังถ้าประชาชนฟังปูตอบว่ารวยก็ฟังเหมือนออวดรวย
ตอบว่าปานกลางก็เหมือนตอบเป็นกลางอีก
ตอบว่าไม่รวยมันก็ไม่จริงเลยบอกว่าเป็นคำถามที่ถามยาก
แต่ปูว่าให้ไปเสิร์ชประวัติว่าพ่อเขาทำอาชีพอะไรดีกว่า

ซึ่งเรารู้ฐานะการบ้าน
ปูไปเยี่ยมบ้านเขาไปเห็นไปเจอพ่อแม่เขาแล้ว
พ่อแม่เขาดีมากแม่เขารู้ถึงข่าวนี้ด้วย
พ่อเขาก็รู้แล้วพ่อแม่เขาบอกว่าไม่เป็นไร
อาชีพเธอนี่เธอเป็นดาราธรรมดาเรื่องนินทาเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างนี้
พ่อแม่เขาไม่ซีเรียสปูกับแมททิวแค่อึ้งทั้งคู่
แบบนี้ แต่วันนี้เจตนาที่ปูก็แอบเศร้าต้องมาพูดในวัน ยู เอ็น แต่ปูก็ไปรับอีเวนต์ก็ไม่ได้ เพราะรู้สึกว่า

ความถูกต้อง ก็เลยต้องกลายเป็นวัน
นี้ วันที่ถอยกันนะคะมีน้ำตาทั้งคู่ไหมคะ มีค่ะ คนรักกันเราคุยกันทุกวัน
สิ่งเดียวที่ไม่ได้ปรึกษาคือบทสัมภาษณ์นี้จริงแล้วแต่เรื่องอื่นคือแบบ
พอปูปรึกษาไม่ได้ปูรู้สึกว่าถ้าปูพูดกับเขาด้วยเหตุผลอีกรอบในโทรศัพท์อะ
เพราะว่ามันเจ็บปวดเกินไปแล้วสำหรับเขาก็เลยบอกว่าโอเคแต่เรื่องอื่นปรึกษากันทุกวัน
กินข้าวมาสามวันเป็นความรู้สึกที่แปลกเพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว
แล้วยังเห็นแววตาเขาก็มองเราเหมือนเดิม
แค่นี้นะทั้งที่อยู่ด้วยกันมาเกือบสี่
ปีอะไรเงี้ย คิดว่าเขายังรอเราอยู่ไหม
ปูปูตอบไม่ได้ว่าเขาจะรอไหม

ไม่งั้นเขาไม่คุกเข่าขอแต่งงาน

แต่ปูปูทิ้งเมืองไทยไม่ได้
ปูทำงานเมืองนอกชั่ววูบอะไรอย่างนี้ได้
แต่ปูทิ้งเมืองไทยทิ้งครอบครัวปู

แบบเป็นชาวต่างชาติหาเพื่อนที่นี่

มันเลยเป็นเขารอปูทุกวันตอนปูไปทำงาน
พอเขาเริ่มมีงานทำเราก็ไม่ได้เจอกันเลย

มันไม่ค่อยได้มันไม่ work อะ คุยกันหลายรอบไหมคะกว่าจะตัดสินใจว่าเออหยุดอะไรอย่างเงี้ย ปูท
ช่วงที่ปูเริ่มเครียดมาก
เป็นช่วงปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป
ถ้าติดตามข่าวก็คงรู้ว่าปูมีข่าวช่วงนึง

ปูก็เลยพุ่งกับงานทำงานสังคม

รับแต่โฆษณาแล้วก็อยู่เมืองนอก
เพราะว่าปูเริ่มรับรู้อะไรเยอะ
แล้วรู้สึกว่าใจตัวเองอะไม่ไม่ไม่

พอแรงกดดันของงานแต่งเกิดขึ้น

เก้า ไฟล์ท เขาไม่ได้เจอปูเกือบ สาม เดือน พอ สาม เดือนกลายเป็น สี่ เดือน สี่ เดือนกลายเป็น สี่ เดือนครึ่ง
เรียกปูคุยว่า ยังไง มีอะไรก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วปูก็แบบ
บอกเขาตรงว่าการเป็นผู้หญิงที่สู้มาตลอด
แล้วปูพูดไม่ได้ว่าปูเจออะไรบ้างแต่พี่นักข่าวก็รู้ว่าวงการเป็นยังไง
กว่าปูจะมีวันนี้มันไม่ง่าย ปูถอยไม่ได้
เอาจริงป้าจนกว่าพูดนี้แฮปปี้ค่ะจริงแบบเป็นคนเป็นมีความสุข
เศร้าเฉพาะตอนนึกถึงเขาเพราะรู้สึกผิดกับข่าวสารที่เกิดขึ้น
รู้สึกผิดกับการที่ปูเลือกตัวเองและเลือกอิสรภาพของตัวเอง
เลยบอกว่าการเลิกกันข่าวดารามักจะบอกว่ามือที่สาม
ไปไม่รอดผู้ชายปลอมผู้หญิงปลอมนิสัยไม่ดี
แต่ชีวิตของมนุษย์จริงมันคือความรับผิดชอบ
สเต็ปต่อไปความมั่นคงแล้วเราพร้อมไหม
และการเลิกกันแบบนี้มันคือเลิกกันแบบไม่ได้โกรธกัน
ไม่ได้อะไรเลยแต่รู้ว่าเราทั้งคู่คือผู้ใหญ่
และรู้ว่าเดินหน้าต่อไปตอนนี้ยังไม่ได้
ให้คนอื่นไหมคะรอเขาอะไร
ปูไม่มีคนอื่นเพราะปูว่าผู้ชายคนนี้คือรักแท้ปู
เพราะเขาเป็นคนดีแต่รักแท้ปูอีกคนนึงคือตัวปู
รักตัวเองปูรักประเทศตัวเองปูรักครอบครัวตัวเอง
ปูรักงานสังคมปูรักวงการบันเทิง
ปูรักพี่นักข่าวปูรักกล้อง

ไม่ค่ะเลยบอกข่าวไม่ตรงสักเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้ร้อนตัวว่าอยากจะแต่งงาน
เพราะกลัวที่จะเสียอิสรภาพตัวเอง
เพราะเขาคิดว่าถ้าปูได้แต่งงานและปูได้ไปพักที่เมืองนอกพักใจ
ชีวิตปูอาจจะมีความสุขมากกว่าการที่ต้องแข่งขันในจุดนี้
แต่คนทำงานมาสิบเจ็ดปีอะพี่

แล้วก็เรียนรู้ว่าอาจจะเป็นเพราะผู้ทำงานสังคมเยอะมั้งคะ

เราเห็นถึงว่าทำไมครอบครัวเขาดูแลเขาไม่ได้
ปูก็คิดในใจว่าถ้าปูมีลูกของตัวเอง

เป็นแม่ความรับผิดชอบของตัวเองกลายเป็นลูก
แล้วเด็กที่ปูอุปถัมภ์เขาก็ไม่เหลือใครแล้ว
แล้วปูคิดใจว่าปูเห็นลิเดียอุ้มลูก

แต่ปูยังไม่ได้ในใจคิดว่าปูเองอยากมี

แต่ของตัวเองมันปูไม่

แต่ปูไม่ได้คิดไม่ได้มีความต้องการ

หลายหลายเดือนแล้วค่ะหลายเดือน มันมันมันมันเป็นเทาๆอะเพราะว่าเหมือนที่บอกคือไม่ได้เจอเขาหลายเดือนแล้ว มันไม่ได้